คุณผู้ชมที่ระยองตอนนี้น้ำท่วมดีขึ้นแล้วนะ

ทีนี้ผมอยากจะเล่ามันมีปฏิหารเกิดขึ้น
กับหนุ่มปรายศนีย์คนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาไปส่งของในวัดนะฮะนี่ข้างหลังนี่นะ
ไปส่งของในวัดแล้วก็ไปหลบอยู่ในสารวัด

แถวนั้นจะมีต้นตะเคียนอยู่
เลยต้นตะเคียนสูงใหญ่ ต้นตะเคียนสูงใหญ่นี่นะหนุ่ม
คนนี้ได้ยินเสียงกระซิบ หูขวาบอกว่ามึงออกมา เขาออกมาครับ หูแว่วว่า อุ้ย
ค่ะแล้วยังไง โอ้ ผ่ามาตรงที่เขายืนแล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบนะนะ ออกมาสักพักหนึ่งฟ้าผ่า รอดชีวิตหวุดหวิดฮะพี่ เออ

ขนลุกเลยฮะเหตุเกิดในวัดปฐุมมาวาด
หรือว่าวัดหัวชวดอำเภอบ้านค่ายที่ระยอง
นี่พี่คนนี้ชื่อคุณกริติเดช

โค้นลงมาเลยฮะสภาพขาดกระจุยเลย
บางส่วนของต้นตะเคียนมันฟาดลงกำแพงโรงเรียน

บางส่วนก็หักเป็นท่อนเลยนะ
ใกล้กันเป็นสาราและเมนที่อยู่ติดกันครับคุณผู้ชมครับ
เป็นจุดที่คุณกริติเดชไปยืนหลบฝนอยู่
แล้วเขาก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นสิบสามกันยายนที่ผ่านมา

แต่ฝนตกหนักพอดีก็เลยไปยืนหลบฝนในสาราจัดงานศพ
เพราะว่ากลัวของที่จะมาส่งเนี่ยมันจะเปียกเอา
จากนั้นฝนกระหน่ำเทลงมาเทลงมา
เขาได้ยินเสียง หญิงแก่คนหนึ่งพูด ข้างๆหูเขาว่ามึงออกมา ค่ะ
เขาตกใจนะหันไปมองซ้ายมองขวาเฮ้ยใครพูดวะใครพูดวะ
ไม่มีใครเลยครับ เขาเลยไปเลื่อนรถ
หลังจากนั้นไม่นานครับตู้ม ฟ้าผ่ากลางต้นตะเคียนกิ่งหักร่วงลงมาเลยฮะ โอ้
เรื่องที่เกิดขึ้นกริติเดชเชื่อสนิทใจเลยว่า
ไอ้เสียงที่แว่วข้างหูขวาเขาเนี่ยมาเตือนแน่ๆเป็นเสียงเจ้าแม่ตะเคียนแน่นอนครับ
ครับ นี่ โอ้ นี่ ต้นตะเคียน โอ้นี่ไง พอโดนฟ้าผ่าไปกุดเลยอะ กุดเลย
ฮะ ไปฟังเสียงกิติเดชนะฮะ
คือว่าเราจะตกใจพี่คือแบบฝนมันหนักเสียงมันดังมาก
แต่มันจะเป็นพูดแบบว่าชัดชัดจัดเลยคนแก่พูดนะ

มึงออกมาเราก็หันไปมองนี่
เราหันมองปุ๊บใช่แล้ววะกลัวแล้ว
นี่รถมันก็จอดไปอยู่นะ
เราก็เข็นออกมาพักเดียวเสียงดังต้ม

เดชเล่าเลยนะ เดียว ฟ้าผ่าต้นไม้หักลงมาโอ้ยพูดแล้วขนลุกเลยคุณผู้ชมฮะ ตู้ม ค่ะ
ส่วนใครอยากเสี่ยงโชคจากรถของพี่เขาเนี่ยดูได้ที่หน้าจอเลยนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวจะให้เห็นนี่รถคันนี้เลยที่เขาขี่มาส่งของนะทะเบียนเจ็ดสี่แปดหนึ่งครับ เฮ้ย
สี่แปด เออ เฮ้ย มันเลขเหมือนกับคุณอิงฟ้าให้กับพี่เบิร์ตเลยนะ แปด สี่

มาต่อที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองระยองครับตอนนี้ก็ระดับน้ำลดลงแล้วคุณผู้ชม
จากเดิมระดับน้ำสูงกว่าสองเมตรตอนนี้เริ่มลดลงมาประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนครับ
ชาวบ้านบางส่วนที่น้ำเริ่มลดก็ไปสำรวจความเสียหายในบ้านเอ๊ะเป็นยังไงบ้างไปดูทรัพย์สินซะหน่อย

เพราะเก็บข้าวของไม่ทันครับเอาตัวออกมาก่อน
พูดคุยกับชาวบ้านบอกว่าถ้าย้อนกลับไปดูการเกิดน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมา
น้ำมันจะค่อยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อย
เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับพวกเขามาก่อนไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเกิดขึ้นจากสาเหตุใด วันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ถูกสั่งพักปฏิบัติหน้าที่ไปนะ
มีกำหนดลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
แล้วก็ให้กำลังใจกำลังพลที่จังหวัดระยองด้วย
เพราะว่าตอนนี้ทหารก็ลงไปให้ความช่วยเหลือชาวบ้านอยู่นะฮะอืม